คุณสืบสกุลเคยเห็นเวลาที่เราเล่าข่าววัยรุ่นนัดมาเคลียร์กันแล้วเขา เคยเคลียร์กันได้ไหมคะ?ครับ ครับ

ใช่เพราะส่วนใหญ่ก็ตีกันต่อยกัน
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นวัยรุ่นสัตหีบ
นัดมาเคลียร์กันเมื่อคืนเที่ยงคืนกว่า
ปรากฏว่าก็ตะลุมบอลต่อยกันแหละ

อีกฝั่งนึงนะเอารถมาปิดถนน
มีทั้งมีดมีทั้งไม้มีทั้งปืน

แต่ตอนที่ตะลุมบอลน่ะไม่มีภาพ

แล้วก็ต้องเจ็บกันหลายคนนะคุณนะ
อันนี้แหมปิดถนนเป็นสนามรบสุดท้าย

ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่ามีอาวุธไง
มีดเอ่ยปืนเอ่ยไม้เอ่ย

วัยรุ่นเขาตะลุมบอลกันเสร็จแล้ว

คือจับเอาไว้ได้ห้าคนแล้วก็คุมห้าคน
ไปสอบที่โรงพักหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวไป

ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นหนึ่ง
ในกลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ

เล่าให้ฟังแบบนี้ผมกับเพื่อน
นัดเคลียร์กับอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเขาเป็นคู่อริ

ที่หน้าค่ะอันนี้ โดนหนักเหมือนกัน

ปากแบบนี้เจอเลยนะคะ

เจ็บแล้วก็จบกำลังจะแยกย้ายกลับบ้าน
แต่มันไม่จบจริงไงคุณผู้ชม
เพราะว่าฝั่งคู่อริเขามีรุ่นพี่

แล้วฝั่งนั้นมีทั้งมีด

รถมามาชนกลุ่มกลุ่มของนาย
วิทย์เนี่ยค่ะแต่ทีเนี้ยพอหลังจากชนนะจังหวะนั้นมันก็ชุลมุนอะฝั่งคู่อริก็หลบหนีไปแล้วตำรวจมาถึงพอดีถึงบอกไงว่ามาถึงก็ไม่เจอแล้วอีกฝั่งนึงเข้าไปกันหมดแล้ว

ว่าผมจะขึ้นไปช่วยเพื่อนผมเพื่อนผมโดน
ทีนี้มันมีใครไม่รู้คนหนึ่งมันขี่รถพุ่งมาเลย
มันเกือบไปชนพี่แต่ผมก็โดนหลบได้
เลยไปชนอีกคนนึงแต่ไม่รู้ใครอะ
ฝั่งคนเจ็บบอกแบบนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
เดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดแล้วก็ต้องเอาอีกฝั่งนึงอะ
เอามาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อก่อนนะคะ
เห็นไหมตีกันไปก็เจ็บตัวเปล่านะอาจจะถึงตายได้ด้วยนะครับ